คลิปนี้ได้รับการแชร์และพูดถึงกันเยอะมากกับคุณครูสาวหัวใจแกร่งคนหนึ่ง
เธอขี่รถมอเตอร์ไซคู่ใจของเธอขึ้นเหนือล่องใต้ข้ามน้ำข้ามเขา
เพื่อจะเอาอาหารไปให้น้องนักเรียนที่อยู่บนดอยค่ะคุณผู้ชม
ไปดูภาพนะคะขับรถไปลัดเลาะขึ้นป่าหลายสิบกิโลเลยค่ะ
เส้นทางคุณผู้ชมดูเส้นทางนะเส้นทางที่คุณครูสาวแล้วก็เพื่อนครูโรงเรียนบ้านห้วยหมูพิทยาอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนใช้เดินทางไปกลับระยะทางไม่น้อยเลยนะคะ
ประมาณห้าสิบกิโลเมตร ไกลมากคือใช้เดินทางตลอดเลยเพื่อจะไปตลาดแล้วก็ไปหาซื้อวัตถุดิบสำหรับทำอาหารมาให้เด็ก เฮ้ยไกลนะ
ในโรงเรียนโดยที่ต้องบอกว่าโหเส้นทางก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อหัวใจนะคะ ถึงแม้ว่าจะต้องเจอเส้นทางยากลำบากขนาดไหนก็ไม่ย่อท้อจ้า ครับ อืม
คุณครูสาวท่านนี้มีชื่อว่าครูอ้อชยาภาธนพงโชติ
เธอเรียนจบจากคณะครุศาสตร์เอกภาษาไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่คนนี้
สวยด้วย จิตใจดีด้วย ใช่ สุดยอด
หน้าที่ที่รับผิดชอบของคุณครูค่ะในโรงเรียนที่ตั้งอยู่ตามเขาตามดอยเนี่ยนะคะ
มันจะแตกต่างกับหน้าที่ของคุณครูทั่วไปโดยสิ้นเชิง

เพราะว่านอกจากคุณครูบนดอยเขาจะต้องสอนหนังสือแล้ว
ก็ยังมีหน้าที่เป็นแม่บ้านด้วย
ต้องไปจ่ายตลาดทุกสัปดาห์เป็นแม่ครัวทำอาหาร
เป็นนักการพานโรงดูแลความสะอาดเรียบร้อย
ของสถานที่ต่างภายในโรงเรียนด้วย
เรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เหลือแต่เป็นนักเรียนนะคะตอนนี้ เว้นไว้บ้าง

เมื่อสัปดาห์ก่อนครูอ้อกับเพื่อนครูตื่นแต่เช้าเลยค่ะ
เดินทางลงจากดอยด้วยรถมอเตอร์ไซค์
เพื่อจะไปซื้ออาหารสดที่ตลาดภายในตัวเมืองอำเภอแม่เสรียง
แล้วก็นำไปประกอบอาหารกลางวันให้กับนักเรียน
ระหว่างที่เดินทางกลับโอ้โหฝนตก

ระดับน้ำสูงขึ้นในทุกท่าน้ำเลย
แล้วรถมอเตอร์ไซค์ไม่สามารถลุยต่อได้ค่ะ
เพราะว่าน้ำแรงมาก ขาครูเนี่ยยันพื้นไม่ได้
ถูกน้ำพัดเลยทำให้หัวเข่าครูเนี่ยมีปัญหาในตอนนี้นะคะ
คือเจอน้ำมาค่ะโหเห็นอกเห็นใจเนอะ

ได้ช่วยเหลือให้นักเรียนมีความรู้แล้วมีความสุข
เป็นครูที่ไหนก็ได้ชีวิตนี้เลือกไปแล้วว่าอยากเป็นครู
หวังว่าร่างกายจะกลับมาแข็งแรงและหัวเข่าไม่เป็นอะไรมาก
ขอให้สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์เดินขึ้นดอยไปสอนหนังสือได้เหมือนเดิมก็พอ
โอ้โหนี่ตอนที่คุณครูเขาบาดเจ็บ

คำพูดครูอ้อนี่กินใจมากเลยนะ
เขาตัดสินใจแล้วเขาเลือกแล้วว่าเขาจะเป็นครู

สำหรับโรงเรียนบ้านห้วยหมูพิทยา
ปัจจุบันนะคะมีการทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล
ไปจนถึงประถมหกก็คือปหก
มีนักเรียนทั้งหมดสี่สิบเก้าคนคุณครูสี่คน
คุณครูเป็นผู้ชายหนึ่งคนและเป็นผู้หญิงสามคน
แล้วก็มีครูธุรการชายอีกหนึ่งคน
การเดินทางด้วยรถยนต์ค่ะสามารถไปได้ด้วยระยะทางประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตร
หลังจากนั้นอีกแปดกิโลเมตรต้องใช้รถมอเตอร์ไซค์ขับไป

บางช่วงต้องขับฝ่าลำห้วยไปนะคะ
ซึ่งในช่วงฤดูฝนต้องเดินค่ะ
เดินเท้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแปดกิโลอะ
เพราะว่ารถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะคะ

ต้องบอกว่าขอชื่นชมคุณครูผู้เสียสละ
และกราบหัวใจของคุณครูทุกท่าน
ที่อุทิศชีวิตเพื่อเด็กนะคะ
ไม่ว่าเด็กจะอยู่ที่ไหนใกล้ไกลเพียงใด
ก็ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ
ที่จะมอบการศึกษาที่ดีให้กับอนาคตของชาติเหล่านี้
พวกเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่าน

ปรบมือให้ครูอ้อหน่อย